ที่ พระนครศรียุธยานะครับมีชายวัยสี่สิบปีคนหนึ่งก็ คลุมคลั่งอีกแล้วนะครับ
มีอาการทางจิตประสาทอีกแล้วนะครับ
ไปตีศีรษะของพระจนบาดเจ็บสาหัสนะ
เพราะว่าเอาของมาขายให้กับหลวงพ่อเขาแล้วหลวงพ่อไม่ซื้อ
ใช้มีดอิโต้ฟันนะฮะจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
เชื่อว่าติดยาเสพติดด้วยนะครับต้องการจะหาเงินไปซื้อยาเสพติดด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดคานหามนะครับตำรวจสพออุทัยที่พระนครศรีธุยา
พอได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในกุฏิหลังหนึ่งนะ
พระที่ถูกทำร้ายก็เป็นพระลูกวัดคานหามนะครับพระโกศลตรีสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าปี
ถูกมีดอิโต้ฟันเข้าที่ศีรษะหลายแผลบาดเจ็บเลือดไหลนองเต็มพื้นกุฏิเลย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับในที่เกิดเหตุก็มีค้อนกับมีดอิโต้เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยนะครับ
ชาวบ้านกับพระลูกวัดช่วยกันจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุไว้ได้นะครับ
คือนายประจักษ์จันทรอายุสี่สิบปีซึ่งโดยปกติก็มักจะชอบเข้ามาที่วัดนี้อยู่แล้วนะ
ก็คือเข้ามาขายของให้กับพระในวัด
เขาก็ให้การอ้างว่าที่ผ่านมาเขามักจะเอาของพวกของเก่ามาขายให้กับพระในวัดเป็นประจำ
เมื่อเจอพระองค์ไหน ก็จะเอาไปขายเพื่อแลกกับเงินนะครับ
วันเกิดเหตุนำกรอบรูปไปขายให้กับพระโกศลที่อยู่ในกุฏินะ
เจอพระรูปไหนเขาก็ขายให้หมดอะเจอพระโกศลพอดี
แต่พระโกศลไม่ยอมซื้อ แถมยังไล่ออกจากกุฏิ
แล้วก็อ้างว่าไปปัดโดนกรอบรูปที่ตัวเองจะเอาไปขายให้เนี่ยตก

แล้วเห็นพระโกศลกำลังจะหยิบค้อนมาตีนะ

ก็เลยใช้มีดอิโต้ที่ติดตัวมาเนี่ยฟันพระโกศลไปแบบไม่ยั้ง
ไล่ผมออกไปผมก็เขาหยิบก่อน

เขาก็หยิบค้อนจะตีผมอะ แล้วเราทำอะไรเขาอะ ผมก็เลยหลุดหลุดไปเลยอะพี่ หลุดไปเลยท่าน ใช้มีด มีดทำอาหารให้แมวอะ เหรอ เอาเลยเอาเลยเอาเลยฟันหลวงพ่อ มีด แทงไว้ที่
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็ได้ไปคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นเด็กวัดด้วยนะครับ
ที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือตอนที่มีเหตุเกิดขึ้น
ซึ่งบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ก็เลยรีบวิ่งมาดูที่กุฏิเห็นนายประจักษ์ผู้ต้องหานั่งคล่อมหลวงพ่ออยู่นะครับ
แล้วก็เงื้อมมีดอิโต้ฟันอีกรอบหนึ่งคือฟันไปแล้ว
แล้วไปเห็นฟันอีกรอบหนึ่งตอนนั้น
ซึ่งพอจะเข้าไปช่วยนายประจักษ์ยังขู่ว่า อย่าเข้ามายุ่ง
ก็เลยไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าในมือของนายประจักษ์ยังถือมีดอยู่
แต่ตอนนั้นสภาพของหลวงพ่อเนี่ยคือนิ่งไปแล้วเหมือนกับไม่มีสติแล้ว
ก็เลยรีบวิ่งไปเรียกพระรูปอื่นให้มาช่วยกัน
ไอ้อ๊อฟมัน เอามีดไปสับหลวงหลวงพ่อแล้วครับไปนั่งคว่ำสับแล้ว
ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นหลวงพ่อเขาสู้ไหมยังไงไหม ใช่
เขาไม่สู้ครับ เห็นนิ่งแล้ว เลือดเลือดอาบแล้ว นิ่งแล้ว

กรอบรูปมา มาขาย ใช่ เออ กรอบรูปมาขาย แล้วไม่มีใครซื้อกับเขาอะครับ
หลวงพ่อน่าจะไม่ซื้อครับบางทีก็รำคาญนะครับบ่อยเกินนะครับ
ตกใจเพราะว่าคือปกติอ๊อฟเนี่ยเขาจะเรียกตลอดว่าหลวงพ่อตลอดไง
เราก็ไม่คิดว่าจะอย่างนี้แต่มีพระเขาก็เตือนว่า

เพราะว่าเขาเคยเผาบ้านตัวเองไปรอบ

เคยเหมือนมีทางอาการทางประสาทหรือ

ที่มันน่าจะแบบจนทำให้คุมไม่ได้

ผู้ต้องหาเนี่ยนะชอบเอาของมาขายในวัดเนี่ย

ใช่แล้วเอาเงินไปซื้อยา

พระท่านก็ไม่รู้จะเอาไปใส่อะไร
ก่อนหน้านี้เคยเอาอะไรมาขายรู้ไหม

ไปเอาใดเป่าผมจะมา ขาย จะมาขายให้พระในวัด ขาย พระ

กลับมาอีกรอบเอาอะไรมาขายรู้ไหม อืม

แล้วพอพระท่านไปซื้อรอบนี้

ตอนนี้พระโกศลนี่ท่านยังอยู่ในไอซียูนะฮะ
โอ้โหก็ถูกแจ้งข้อหาไปครับ

ค่ะแล้วของที่เอามาขายเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้